ก่อนจะเททองสำหรับการหล่อพระพุทธรูป ช่างจะต้องดูว่า เตาไฟที่กำลังสำรอกขี้ผึ้งนั้น
มีลักษณะการสุกทั่วและขี้ผึ้งไหลออกหมด ช่างจึงก่อเตาหลอมทอง
ซึ่งใช้ถ่านไม้มะขามเทศเพราะให้ไฟที่ร้อนแรง
ช่างจะสุ่มเบ้าที่มีทองเหลืองอยู่ภายในนานร่วมครึ่งวัน เมื่อเปิดฝาเบ้าออก
จะเห็นขี้ถ่านลอยขึ้น ส่วนเนื้อทองเหลืองอยู่ก้นเบ้า
นำมาเทลงในปากจอกขององค์พระที่หงายไว้ แล้วปล่อยให้เย็นตามธรรมชาติ